สะพานลอยแห่งนี้อยู่อยู่เนี่ย

ซึ่งสร้างความไม่มั่นใจในความปลอดภัยเป็นอย่างมากทีเดียวค่ะ

เศษปูนร่วงลงมาจากใต้สะพานลอย
หน้าปากซอยเพชรเกษมหกสิบสองนะคะ
ทีมข่าวไปตรงจุดนี้เลยค่ะถนนเพชรเกษม

พบเศษชิ้นส่วนปูนถูกนำเอามาทิ้งไว้ที่เสา
ตรงรอยสุดของสะพานลอยชิ้นส่วนที่แตกหักหล่นลงมาเนี่ย
ชิ้นหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เล็กเลยคุณนัทพงศ์
หล่นลงมาโดน หัวก็เข้าโรงพยาบาลเลยโอ้โห

เพราะมันเท่า กำปั้นเออแล้วก็บางส่วนที่ยังไม่ร่วงลงมา เบลอเลย

ที่จะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่อยากจะให้เกิดขึ้นนะคะ
นายสากลเพาะกูลค่ะพ่อค้าที่อยู่ใกล้ๆสะพานลอยนี้บอกว่า
ปูนล่วงลงมาแบบนี้ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะนะคะ
ครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อหลายเดือนก่อน
ส่วนล่าสุดเนี่ยก็เมื่อวานนี้เองช่วงสิบโมงนะคะร่วงลงมาหลายชิ้นเลย
เขาเองก็อยู่ตรงนั้นด้วยยังนึกเลยว่า
ถ้ามีคนอยู่ก็คงได้รับบาดเจ็บกันนะคะ
ตอนนี้ยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาดูเลยค่ะ

มันร่วงมาทีเดียวเลยครับ
มันเป็นปูนเป็นปูนพวกเศษปูนครับ

อ๋อ ตอนนั้นหล่นลงมาแล้วมีคนอยู่ล่างไหม ใช่ ไม่มี

ก็นิดหน่อยครับ
ถ้ามีคนอยู่ก็ไม่แน่ฮะ

แล้วทางเจ้าหน้าที่กรมมีอะไรมามั่งเหรอครับ